เมื่อวานนี้ผมคิดถึงช็อตที่ดาราเข้าไปแถลงข่าวที่โรงพยาบาลนะ
แล้วก็ตามติดอาการเพราะว่าน่าเป็นห่วงนะครับ
นี่ช็อตสำคัญก็คือการลุกขึ้นแล้วก็โชว์ให้ดูว่า
เขาสามารถทิ้งน้ำหนักเท้าได้

แต่ว่าถ้าเกิดทิ้งน้ำหนักเท้าได้ภายในเวลาเพียงแค่ข้ามคืน
หมายความว่าพัก สองสาม วันก็อาจจะสามารถลงซ้อมได้
คุณหมอบอกว่ามีอาการบวมของกล้ามเนื้อ
จากการโดนประทะคือการโดนเตะนะครับพักฟื้น สองสาม วันไม่เป็นไร
คือไม่ได้เจ็บที่บริเวณกระดูกหรือว่าเส้นเอ็น
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาพอบวมเสร็จแล้ว
ก็สามารถกลับมาอยู่ในอาการปกติได้นะครับ
โดยกัปตันอุ้มนะครับธีรทรก็จะเดินทางไปที่กิเลวัลเล่
จังหวัดนครราชศรีมาเพื่อไปเก็บตัวฝึกซ้อม
กับเพื่อนร่วมทีมในอีกเก้าคนที่เหลือนะครับ

ก็เดินทางไปสมทบกันแล้ว

เจอกับซาวดีอาราเบียวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ

ซึ่งสามารถเล่นตำแหน่งของธีรทรได้นะครับ

อันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าเป็นเส้นเอ็นหรือเป็นกระดูกหรือเป็นกล้ามเนื้อนะครับนะก็ดูว่านะจะ ไปต่อได้ไหมนะถ้าไปต่อได้ก็ให้มีเวลาพักแล้วก็ให้หมอ คอยดูแล้วก็อาจจะมีทำอัลตราซาวด์หรือมีนวดแต่ทีนี้ต้องต้องขอเช็คจากคุณหมอก่อนนะครับมีฮะมีตัวแทนนะครับก็มีพีรพัฒน์อยู่แล้วนะครับนะ นะก็แล้วก็มี ต้นต้นสามารถเล่นได้
บุรีรำก็เล่นได้ทั้งฟูลแบ็คฝั่งขวาฝั่งซ้ายอยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นสัมภาษณ์ของพี่โก้ ช่วงคาบเกี่ยวครับ

พูดถึงอาการของตัวเองกับคุณหมอที่โรงพยาบาล
ก็เลยอาจจะยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าเราตัดมาให้ดู

คือในมุมของโค้ชก็คงจะต้องแก้ปัญหารอไว้ก่อนแหละ
การให้สัมภาษณ์ก็คงจะมีตัวแทนที่เราบอกไปแล้วนะครับ
คุณวรปัตรบอกว่าถ้าถ้าขาหักแทนได้นี่ขาหักแทนได้เลยนะฮะ ครับ อ๋อ
คุณแทนไปเถอะครับอย่างนั้นผมไม่เอาครับ

เอาละครับดูการสเกาเกมนะครับของซาอุดิอาระเบียคู่แข่งทีมไทย
ทางโค้ชเฮงนะครับวิทยาลาวกุลประธานเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอล

บอกว่าวิธีการเอาชนะซาอุนะครับในเกมนี้เนี่ย
คือซาอุเป็นทีมที่มีเกมริมเส้นที่ดีมาก

เพื่อให้ซาอุเตะบอลทิ้งเข้าไปแดนไทย
แล้วก็เอาบอลมาคอแล้วก็บุกดันเข้าไป
แล้วจุดสำคัญของซาอุเกมนี้

ก็น่าจะทำให้งานของทีมไทยง่ายขึ้น

ธีรทรสามารถเปิดบอลเข้าไปกดดัน

หวังว่าธีรทรนั้นจะหายเจ็บกลับมา
แล้วก็ลงเล่นได้ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดครับ

ใช่ครับมันเกมสำคัญถ้าเกิดเราไม่มีแต้ม
คือต้องสามคะแนนนะถ้าเกิดว่าอยากจะกลับมา
คือที่สองในลำบากแต่ถ้าเกิดว่าเราได้อันดับสามเนี่ย
แล้วก็จะลุ้นไปบอลโลกในโคต้าสุดท้ายได้เหมือนกัน
แมตช์สำคัญลุ้นกันหน่อยฮะ ยี่สิบสาม นี้นะ ใจสู้
ใจสู้แม้ว่าเขาจะเก่งจริงนะซาอุกับญี่ปุ่นเนี่ยในเอเชีย